ก็อย่างที่เราทราบจากการรายงานของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ขึ้นฝั่งที่ปากพนังนครศรีธรรมราชแล้วจะไปต่อที่สุราชธานี

เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดที่สุราชธานีกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้เดี๋ยวจะ ตรวจสอบให้นะฮะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเราก็อยู่ที่นั่นแต่ว่าการติดต่อก็อย่างที่ทราบแล้วครับ

นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่สุราธานีท่ากัศยานสุราธานีก็แจ้งปิดสนามบิน
ตั้งแต่สี่โมงเย็นวันนี้ไปจนถึงเที่ยงของวันที่ห้ามกราคมสิบเอ็ดเที่ยวบิน
ส่วนล่าสุดนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนะครับที่สุราชธานี
คุณอภิชยาดาเพชรรัตน์นะครับจะรายงานเข้ามานะครับสวัสดีครับคุณอภิชยาดาครับ
สดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมอักษรค่ะ
ที่สุราธานีนี่จะเป็นพื้นที่รับต่อเลยนะฮะจากทางนครศรีธรรมราชเรื่องของพายุปะบึกนะฮะ
ตอนนี้สถานการณ์ที่จังหวัดเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
หลังจากที่พายุโซนร้อนได้แปรกำลังเป็นพายุดีเปรสชันนะคะ
ก็ได้เคลื่อนปกคลุมที่จังหวัดสุราธานีทั้ง สิบเก้า อำเภอ
หน้านี้นะคะก็ได้มีการคาดการณ์ว่าเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ
จะมีฝนตกปกคลุมทั้ง สิบเก้า อำเภอ
ซึ่งปรากฏว่าหลังจาก ยี่สิบ นาฬิกาฝนได้ตกหนักแรงสลับเบา แล้วก็มีลมกันโชกแรงค่ะ
ครับอ๋อคือตั้งแต่สองทุ่มมานี่คือฝนตกสิบเก้าอำเภอเลยเหรอฮะ ค่ะ
ค่ะแต่เห็นบอกว่าคาดว่าอ่อนกำลังลงมันมันอ่อนกำลังลงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะ
สำหรับคนในพื้นที่ที่เตรียมการรับมือกันเอาไว้
ก็มีการอ่อนกำลังลงจากการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
อืมซึ่งซึ่งตอนนี้นะคะมีการวัดระดับน้ำฝนในพื้นที่ของ
ที่สถานีบ้านเหนือคลองตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิต
ก็มีปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งอยู่ในระดับของพื้นที่สีแดง
ค่ะ ระดับเตือน ภัยจะต้องมีการอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ค่ะ สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก้าอำเภอนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออำเภอท่าชนะ ชายา ท่าฉาง พุนพิน เมือง กาญจนดิษฐ์ ดอนสัก สมุย และพะงันค่ะ ครับ
แล้วก็มีการอบพยพชาวบ้านโดยเฉพาะที่พื้นที่ของอำเภอดอนศักดิ์ตามที่ไทยรัฐได้รายงานไปแล้วนะคะก็มีพื้นที่อยู่ที่พื้นที่หมู่ที่สิบ
หมู่ที่สามหมู่ที่เจ็ดตำบลดอนศักดิ์รวมกว่าเจ็ดร้อยคนค่ะ แล้วก็หลังจากที่เกิดฝนตกหนักในช่วงเย็นที่ผ่านมานี้ค่ะ ครับ
แล้วก็ช่วงสองทุ่มนะคะก็ทำให้ต้นไม้หักโค้นใส่ ลงบนถนนนะคะ แล้วก็ลงบ้านเรือนราษฎรด้วยนะคะ
ทำให้เกิดการกีดขวางของจราจรค่ะครับล่าสุดนี้ได้รับรายงานนะคะว่าที่ตำบลคลองสะค่ะ
หลังจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้เกิดน้ำกัดซ้อดินตลิ่งแล้วก็ทำให้บ้านของชาวบ้านเนี้ยค่ะ
เกิดพังเสียหายเกือบทั้งหลังนะคะไม่สามารถอาศัยได้จำนวนสองหลังด้วยกันค่ะ ครับ
คุณอภิชยาดาตอนนี้อยู่ที่จุดไหนครับ
ตอนนี้เดินทางเข้ามาในตัวเมืองสุราธานีแล้วค่ะ

ฝนยังคงตกสลับเบาอะค่ะสลับเบากันโชคแรงค่ะ
สุราธานีเขาประเมินสถานการณ์เอาไว้
ถ้าจะเป็นจุดที่จะเจอแบบหนักที่สุดของจังหวัดเนี่ย
จะเป็นช่วงไหนฮะหรือว่าจะเจอในลักษณะแบบไหนยังไง
ตอนนี้หลังจากที่มีฝนตกหนักนะคะทาง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนายวิชวุทย์จินโตค่ะ
ก็มีการเฝ้าระวังทั้ง ทุกอำเภอนะคะ
โดยได้มีการส่งทหารนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทหารจากมณฑนทหารบกที่สี่สิบห้า

สี่สิบหก กองบินเจ็ดนะคะได้นำกำลังไปร่วมกับฝ่ายปกครอง
รวมถึงชุมชนนะคะในการเฝ้าระวังพื้นที่ทั้งหมด
โดยเฉพาะเก้าอำเภอที่ติดชายฝั่งนะคะ
เพราะว่าจะเป็นพื้นที่รอยต่อในการรับน้ำมาจากเทือกเขาหลวงของจังหวัดนครศรีธรรมราช
กาญจนดิตเนี่ยจะเหมือนทุ่งสงศ์ไง
ก็คือเขามีน้ำจากภูเขาที่จะไหลมา
ดังนั้นการสัญจรไปมาณตอนนี้ค่ะที่สุราธานีเป็นยังไงบ้างคะ
ที่จังหวัดสุราธานีการสัญจรยังคงปกตินะคะ
จะมีบางช่วงที่ต้นไม้โค้นล้มใส่เส้นทางจราจรนะคะ
แต่ก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานก็เร่งที่จะเคลียร์พื้นที่โดยเร็วที่สุดค่ะ
ก็เริ่มมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมถนนบ้างแล้วค่ะ
นี่ประชาชนเขาได้รับการแจ้งเตือนแล้วใช่ไหมฮะ
ในกาญจนดิตว่าจะมีน้ำจากทางเทือกเขาหลวงที่จะลงมา
ก็คือในแต่ละพื้นที่จะมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ในการแจ้งเตือนประชาชนแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะอบพยพอยู่แล้วค่ะ
โดยพื้นที่ของจังหวัดสุราธานีจะมีศูนย์อพยพทั้งหมด สามร้อยสี่ จุด
ซึ่งแต่ละจุดนี้ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างที่ได้กล่าวไป
เตรียมความพร้อมค่ะต้องมีการอพยพค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะขาดเหลืออะไรยังไงก็ให้ไทยรัฐเป็นสื่อกลางได้นะครับ

ค่ะตอนนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็อยู่ในพื้นที่ค่ะ ครับ

ที่กาญจนดิตที่สุราธานีเนี่ยจะเหมือนที่ทุ่งสงศนครศรีธรรมราช
ที่รอรับน้ำที่แบบโอ้โหตกมา
สองสามวันเนี่ยที่น้ำที่ภูเขาสะสมเอาไว้เนี่ยตอนนี้กำลังไหลลงมาแล้ว
นะคะก็ต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือ